คือสถานการณ์ของโรคโควิดในประเทศเราเนี่ยกับโควิด สิบเก้า สถานการณ์มันดีขึ้นนะจริงนะฮะ
แต่ว่ารอบเราทั้งในเอเชียรวมไปถึงทั้งทั่วโลกเนี่ยสถานการณ์มันก็ยังน่าวิตกกังวล
เพราะฉะนั้นโปรแกรมที่ออกมามันอาจจะเลื่อนได้เหมือนกันครับ
นายปฏิสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
ในช่วงเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนออกมาแล้วแต่ตัวเขาก็มองว่า
ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าทั่วโลกเลยนะครับ
ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยทำให้มีโอกาสมากพอสมควรครับ
และรอการประเมินสถานการณ์อีกครั้ง
จากจำเป็นต้องนำโปรแกรมทั้งหมดมาจัดการกับโปรแกรมฟุตบอลลีกในประเทศ
รวมถึงแผนงานในการเตรียมทีมต่อจากนี้ด้วย
เมื่อสอบถามถึงโอกาสในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกนัดที่เหลืออยู่
แข่งขันในรูปแบบเตะในสนามกลางกับเกมที่เหลืออยู่อีกสามนัดได้หรือไม่
นายพาทิศเปิดเผยว่าเป็นไปได้ยากครับ
จากเป็นรายการที่มีความสำคัญมากชาติสมาชิกต่างน่าจะไม่ยอม
อีกทั้งที่ผ่านมาทาง เอ เอฟ ซี ก็ไม่เคยมีการหารือในประเด็นนี้ด้วยนะครับ